ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรักจะได้พบคนรักในกิจกรรมการศึกษา อบรม คนมีรักแล้วต้องหมั่นเอาใจกันประคองรักไว้
ส่วนคนมีครอบครัวระวังอย่าเอาเรื่องคนนอกมาให้รกใจ สุขภาพมีเกณฑ์พละกำลังถดถอยอ่อนแอ
ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงแต่อย่าประมาทอุบัติเหตุทางน้ำหรือริมน้ำที่อาจเกิดขึ้นได้
การเงินค่อนข้างอ่อนตัวลงมีรายจ่ายจรที่เลี่ยงได้ยากและรายจ่ายด้านสุขภาพของตัวเองและครอบครัวเข้ามา
ต้องเอาเงินเก็บออมมาใช้ การงานจะเป็นตัวบังคับให้เดินทางเสมอ
จะมีโอกาสเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่ให้ระวังคำพูดหรือข้อตกลงหรือสัญญาจะทำให้เกิดปัญหาได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์